เมื่อวานนี้มันมีเศรษฐีใหม่หลายอาชีพแต่มีอยู่คนหนึ่งอยู่โคราชได้ไปสามสิบล้านใช่
โอ้โหน่าอิจฉามากไปดูหน้าตาของคนเป็นเศรษฐีใหม่กันหน่อย
คุณผู้ชมวันนี้มาหลายคนเหมือนกันนะครับอ่าไปดูที่โคราชกันก่อนนะฮะ
จังหวัดนครราชศรีมาแหมพอถูกหวยญาติก็จะมาเยอะเออ
บรรดาญาติพี่น้องก็ต่างมาร่วมแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ก็คือนางนัทยาไกรนอกอายุสามสิบหกปีครับ
เขาเป็นพนักงานจัดเก็บรายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองโดนอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา
คือดวงเฮงมากคุณผู้ชมเขาซื้อมาชุดหนึ่งห้าใบได้ไปสามสิบล้านนะครับ
รวยภายในพริบตาเลยครับนะเขาบอกว่าเขาตามซื้อเลขท้ายสามตัวคือสามสองสี่มาทุกงวดเลย
เพราะว่ามันไปตรงกันกับทะเบียนของรถจักรยานยนต์งวดที่แล้วก็เพิ่งจะถูกไปสามตัวได้มาแปดหมื่นนะฮะ
ส่วนเงินรางวัลงวดนี้ได้มาสามสิบล้านโอ้โหนี่ก็จะแบ่งไปทำบุญ
เก็บไว้เป็นทุนให้กับลูกเรียนต่อสองคนนะฮะแล้วก็ไปใช้หนี้ใช้สินซะให้เบ็ดเสร็จให้ครบถ้วนกันไปนะฮะ
อะก็ยินดีด้วยคนนี้เยอะสุดแล้วล่ะสามสิบล้าน ใช่ค่ะเอาพาไปดูเศรษฐีใหม่ที่กำแพงเพชรกันหน่อยค่ะ
นางบัวแสงพรานสอนอายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ กลายเป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วพริบตาที่มีการประกาศลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ
เธอถูกสองใบนะสิบสองล้านบาทเธอเล่าว่าไงรู้ไหมเธอบอกว่าฝันเห็นคนแก่มาบอกว่าเลขสองสี่จะออกแล้วนะ
บอกตรงแบบนี้เลยอะจากนั้นอีกสามวันต่อมาค่ะก็มีแม่ค้าลอตเตอรี่ผ่านมาหน้าบ้าน
เธอก็เลยซื้อหมายเลข ศูนย์หกหนึ่งสามสองสี่ เอาไว้สองใบ ดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยค่ะ
ส่วนเงินที่ได้นะคะนางบัวแสงบอกว่าจะนำไปใช้หนี้สินต่างๆ รวมถึงหนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสัก สี่แสนบาท
แล้วก็จะเอาเงินไปสร้างบ้านแบ่งไปลงทุนค้าขายแล้วก็เอาไปทำบุญด้วยค่ะ
อืมอะลงใต้ไปดูคนใต้กันหน่อยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่นางสาววรัญญาเมืองแก้วอายุ สี่สิบสาม ปี
เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สี่ใบได้ไปยี่สิบสี่ล้านนะครับ
เป็นหลักฐานที่โรงพักษพพุนพินแล้วก็เดินทางกลับเลย
ไม่ให้สัมภาษณ์ไม่อยากคุยอะไรกับใครพอแล้วเดี๋ยวญาติมาเยอะ

ไปที่ระยองระยองระยองนะคะที่เดียวไม่ไปที่อื่นนะ

รายแรกก็คือนายอุดมพรปราสาททองอายุ ยี่สิบห้า ปี

ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะได้ไปหกล้านบาท
เขาบอกเขาชอบเลขสองสี่อยู่แล้วก็เลยซื้อเอาไว้หนึ่งใบค่ะ
ส่วนเงินรางวัลที่ได้ถามจะเอาไปทำอะไร
บอกว่าจะแบ่งไปทำบุญเก้าวัดที่บ้านเกิดในจังหวัดสุรินทร์
แล้วที่เหลือก็จะเก็บเอาไว้ใช้จ่ายและเป็นทุนการศึกษาของลูก
อีกรายก็คือนายทรงสินคำภูแสนอายุห้าสิบเก้าปี
คนนี้ก็ได้หกล้านบาทไปเหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาทำงานในโรงกลั่นค่ะ

เลขท้ายรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกตำรวจจับตรวจเมื่อวันแรงงานแห่งชาติ

เออนั่นแหละสินี่ถ้าเขาไม่จับตรวจนะ

เขาบอกว่าเงินรางวัลเนี่ยยังไม่ได้วางแผนเลย
ว่าจะเอาไปใช้จ่ายยังไงบ้างค่ะ
ไปดูขึ้นเหนือนะมีสองจังหวัดมีที่เลยนะฮะ
นางสาวพิสมัยวังคีรีอายุสามสิบสี่ปี
คนนี้ก็ดวงดีครับถูกรางวัลที่
หนึ่งนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้แหละอิ่มเอิบนะได้ไปหกล้าน
ก็ตั้งใจบอกว่าจะเก็บเงินไว้เป็นทุน
ให้กับลูกเรียนต่อแล้วก็แบ่งใช้หนี้ใช้สิน
เหลือก็จะเก็บไว้ใช้ในช่วงของบ้านปลายชีวิต
คุณสังเกตไหมทุกคนต้องใช้หนี้ก่อน ก็ทุกคนมีหนี้อะ นะฮะแล้วก็เอาเป็นทุนให้กับลูกแล้วก็เก็บเงิน
ต่อไป ใช้สินะฮะแล้วก็ไม่พอด้วย เอาปิดท้ายกันที่พะเยานะฮะนางจีรนันท์ปัญญาเหมืองอายุสามสิบห้าปีก็เป็นชาวอำเภอภูซางครับ แล้วถ้าคุณถูกคุณใช้หนี้ไหม
เขาก็ไปซื้อเลขท้ายรถจักรยานยนต์ นะฮะ ตามที่ฝัน นะฮะ เขาบอกว่าเขาฝัน

ชกชจจานสาม

นะฮะปรากฏว่านี่นะฮะใช่ไหมเออ

เป็นเจ้าของเนอะนะฮะถูกรางวัลที่หนึ่งทะเบียนรถเก่ง
นะครับนะฮะก็ได้ไปเหมือนกันนะฮะเป็นล้านเหมือนกันแหละคุณผู้ชมนะฮะ

นะครับนะฮะก็ยินดีด้วยแล้วกันนะฮะที่เป็นคนโชคดีนะฮะประจำงวดนี้หลายคนเหมือนกันนะครับ